รุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากันสี่คน

ถูกรุมกระทืบจนสลบอยู่ที่ข้างถนนนะคะ
แต่ช่วงเวลาที่เขาก่อเหตุแบบนี้
รถคันหนึ่งกล้องหน้ารถของเขาทำงานอยู่
บันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยกำลังรุมอยู่เลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเขาก็จอดนะ
เขาเห็นช่วยใช่ไหม คัน ข้างหน้าก็จอดเหมือนกัน เขาเห็นเหตุการณ์ผิด ปกติ
สงสัยจะลงมาช่วยเหมือนกันแน่เลย ให้ดูอีกสักครั้งนะคะ
ลูกศรนี่โดนไปเนี่ยนี่ชัดมาก รุมกระทืบ
ใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าเท้าเน้นทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ
นี่เป็นกล้องหน้ารถของพลเมืองดีซึ่งบันทึกเหตุการณ์
เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะบนถนนสุขุมวิทสายเก่า
มุ่งหน้าบางปะกงนะคะจะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสี่คน
รุมทำร้ายร่างกายผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปีทราบชื่อแล้วนะคะ
ชื่อว่าในจุกนามสกุลอุไรค่ะในจุกขี่รถจักรยานยนต์มา
สภาพก็เมาด้วยนะคะหลังจากถูกรุมกระทืบสลบอยู่ข้างถนน
พลเมืองดีหลายคนเลยค่ะจอดรถลงมาเห็นเหตุการณ์มันไม่ดีนะ
ก็ต้องช่วยจอดกันนะคะแล้วสี่คนนี้พอเห็นพลเมืองดีมา
หลบหนีไปเส้นทางข้ามสะพานข้ามคลองแล้วก็ใช้ถนนเลียบคลองใหม่
หนีไปทางวัดนรภัยค่ะหลังจากเกิดเหตุมีการแจ้งตำรวจสกัดจับ
แต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวนะส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยฉะเชิงเซา
มาถมพยาบาลเบื้องต้นให้ในจุกอาการมึนเมาค่ะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
แต่ก็ต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลบางปะกงค่ะ จากนั้นค่ะ รีบหนีไปกับ เพื่อนกลับบ้าน
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวยังไม่มีคนเสียหายเข้าแจ้งความแต่อย่างใด
หมายถึงในจุกเนี่ยนะคะตอนแรกก็มึนงงอยู่พอเอาตัวไปที่โรงพยาบาล
ถามว่าจะดำเนินคดีไหมคนที่มารุมสี่คนเนี่ยภาพกล้องวงจรปิดก็มี
ไม่ดำเนินคดีหนีกลับบ้านกับเพื่อนไปเลย
ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะคะจริงแล้วถ้าคดีทำร้ายร่างกายแบบนี้
คือเจ้าทุกข์ก็ต้องไปแจ้งความอะเนาะถึงแม้จะเป็นอาญาก็ตาม